คุณผู้ชมครับเริ่มขึ้นแล้วครับสำหรับงานส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับโลก
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีการนำผู้ประกอบการ สามสิบสี่ รายไปทัวร์นะครับ
แล้วก็ไปดึงดูดนักท่องเที่ยวจากยุโรปเข้ามาที่ประเทศไทยครับ
กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรก็เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ
โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเดินทางไปเป็นประธาน
ด้วยนะครับ เราเองเนี่ยด้วยแหล่งท่องเที่ยวซึ่งเขาเคยมาเที่ยวอยู่ค่อนข้างบ่อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น repeaters เนี่ยทำยังไงให้เขายังมาอีกได้เนี่ยนั้นเราก็คิดว่าบอกบอกเขาเลยว่าในแหล่งท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่ที่ท่านเคยเคยไปเนี่ย มันมี new shades มันมี new activities มันมี หรือแม้กระทั่งเป็นเมืองใหญ่อย่างเงี้ยท่านท่านเคยไปเมืองรองยังเป็นเป็นเป็นเมืองเมืองใหม่ ๆ แหล่งใหม่ ๆ ด้วยเช่นกัน
ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเป็นการเปิดปีท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก่อย่างยั่งยืน
ที่เราเพิ่งออกตัวไปเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ซึ่งเป็นการส่งเสริมการค้าด้านการท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่สองของโลก
สัมผัสความเป็นไทยในมุมมองใหม่ที่หลากหลายแล้วก็มีเอกลักษณ์มากขึ้นครับ
จุดเด่นที่เรากล้าเปิดตรงนี้เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความหลากหลายในแง่ของสินค้าด้านการท่องเที่ยวมากนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องอาหารวัฒนธรรมเรื่องของศิลปะอะไรต่างเยอะไปหมดเลย
แต่จริงนักท่องเที่ยวยังไม่ได้สัมผัสในแง่ลึกในแง่มุมที่แปลกแตกต่างออกไปมากนัก
โดยเฉพาะท่องเที่ยวรุ่นใหม่ ที่เดินทางโดย โซเชียลมีเดียทั้งหลายเนี่ยนะครับให้เข้ามาสัมผัส
คุณธเนศเพชรสุวรรณนะครับรองผู้ว่าการด้านการสื่อสารการตลาดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็บอกต่อนะครับว่าตลาดนักท่องเที่ยวสหราชอาณาจักรถือว่าเป็นตลาดยุโรปที่มีความสำคัญอันดับที่สองรองจากรัสเซียครับคาดว่าช่วงสิ้นปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวจากสหราชอาณาจักร เก้าแสนเก้าหมื่น คนหรือว่าอาจจะถึง หนึ่ง ล้านคนนะครับ สำหรับคูหาประเทศไทยปีนี้ได้สำรองพื้นที่